มาต่อกันที่เรื่องของช้างนะฮะมีเรื่องของปางช้างที่เชียงใหม่
แต่ว่าใช่ไหมฮะเรื่องของช้างนะฮะเอาไปที่เชียงใหม่ก่อน
เพราะว่าเขามีเจ้าของปางช้างเขาทำพิธีการปลดโซ่
ปลดโซ่ที่คือช้างในปางช้างมันจะมีการคล้องโซ่เอาไว้
เชือกก็ถูกโซ่คล้องจนตายก็มีบางบางเชือกก็มีการคล้องเอาไว้
แล้วให้คนก็ไปขี่ไปให้อาหารอะไรอย่างนี้นะ
ปางช้างก็มีการทำพิธีทำพิธีเสร็จปุ๊บคุณผู้ชมเขาไปนอน
แล้วเขาก็ฝันมีวิญญาณช้างนับร้อยมาขอบคุณที่
เหมือนเป็นการปลดปล่อยเขาออกจากพันธนาการเหล่านี้ ค่ะ
เออไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะแล้วก็มีการขอให้ตั้งศาลนะที่เก็บโซ่ปลดช้างเอาไว้ด้วยนะครับ
ที่บริเวณลานพิคเนธภายในปางช้างแม่สาอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
นางอัญชลีกันมาพิจิตรนะซึ่งเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่ของปางช้างแม่สาเนี่ย
ก็มีการนำเจ้าหน้าที่ภายในปางช้างแม่สาทำพิธีขอเข้ามาแล้วก็ตั้งศาลช้างที่แม่สา
โดยมีควานช้างอาวุโสชื่อว่าในมิตรล่าเหนืออายุหกสิบเจ็ดปี
ท่านนี้เป็นคนทำพิธีนะครับการนำโซ่คล้องช้างที่ทำการปลดจากช้างจำนวนเจ็ดสิบแปดเชือก
แขวนเอาไว้ที่บริเวณศาลที่เก็บโซ่ช้างเนี่ยเพื่อให้ควานช้างแล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ย
เข้าไปชมแล้วก็ปิดทองเขาบอกว่าเป็นการทำแบบเนี้ย
เพื่อรำลึกถึงช้างที่ได้รับอิสรภาพในครั้งนี้คุณผู้ชมเชื่อไหม
หลังทำพิธีเสร็จนะ ฝนตกลงมาหาใหญ่มาก ค่ะ
สู้ลงมาเลยนะแล้วคนที่ไปร่วมพิธีเชื่อว่านั่นแหละ
มันคือความศักดิ์สิทธิ์ที่รับรู้ของการทำพิธีนี้ค่ะ
ไปติดตามบรรยากาศช่วงนี้นะครับ
ในมิตรบอกว่าพิธีขอขมาช้างที่เค
ถูกโซ่ล่ามเท้าเอาไว้นะฮะมันเปรียบเสมือนการทรมานแล้วกักขังช้างเอาไว้
นะฮะโซ่บางเส้นคุณผู้ชมเชื่อไหมมันใช้กับช้างที่ล้มตายไป
ก็มีจำนวนมากเหมือนกันคือถูก ถูกล่ามจนตายก็มีนะฮะ
ต้องทำพิธีในการขอเข้ามาต่อช้างที่เคยถูกล่ามโซ่มาตลอด
แบบนี้เพราะช้างก็ถือว่าเป็นสัตว์ที่ศักดิ์สิทธิ์นะคู่บ้านคู่เมืองนะฮะ
เห็นช้างถูกล่ามโซ่มาตั้งแต่ทำปางช้างมาตลอดสี่สิบสี่ปี ค่ะ
พร้อมกับการบังคับให้มันทำกิจกรรมต่างมากมาย
ถามว่ารู้สึกยังไงก็สงสารนะ
เมื่อมีโอกาสเปลี่ยนโฉมการท่องเที่ยวปางช้างแม่สา
แล้วก็มีแนวคิดต้องการจะปลดโซ่พัฒนาการ
คืนอิสรภาพให้กับช้างเหล่านี้
พร้อมกับยกเลิกกิจกรรมการแสดงช้าง

ให้มันแบบไม่ถูกบังคับอีกต่อไป

ซึ่งก่อนทำพิธีเธอไปฝันคุณผู้ชมนอนแล้วฝัน
เห็นวิญญาณของช้างร้อยเชือก

ขอบคุณที่ปลดโซ่ช้างให้
แล้วก็จะทำให้ลูกหลานของช้างในวันข้างหน้า

นอกจากนี้นะฮะยังมีช้างบางเชือกเขาบอกว่าเขาขอกลับมาเกิดในปางช้างแห่งนี้อีกในชาติหน้า
อันนี้คือความรู้สึกที่เขาได้พลังจากในความฝันเขานะ
ในฝันเธอเนี่ยรับปากว่าจะมีการทำพิธีตั้งสารเก็บโซ่ล่ามช้างให้
เพื่อเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์รำลึกถึงบุญคุณของช้างที่อยู่
แล้วช้างที่ล้มตายไปในปางช้างแม่สานะครับ
อย่างไรก็ตามคุณผู้ชมฟังให้ดีนะ
การทำพิธีมีการจุดเทียนในขันนมลบูชา
แล้วเลขในขันน้ำมนต์ที่ปางช้างแห่งนี้
มันปรากฏขึ้นจากควานช้างอาวุโสท่านนี้

อะไรคะ หนึ่งเจ็ดสี่ เออ

การทำพิธีให้กับช้างสัตว์คู่บ้านคู่เมือง
ในการปล่อยเขาเป็นอิสรภาพ
แล้วในขันน้ำมนต์มันได้เลขมาสามตัวคือหนึ่ง

โอ้โหพิธีนี้มันมันขลังมากแล้วก็ขนลุกมากเลยนะครับ